สวัสดีครับประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน
ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับ คือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหก
ก็มีการระบาดไปแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศ
มีจำนวนผู้ป่วยรวม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายทั่วโลกนะครับ

จนถึงวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สามสิบแปด ราย

และยังไม่พบมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมานั้นประเทศไทย
ก็สามารถที่จะชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ดี
ด้วยระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
และด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ
แต่การระบาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นั้น
มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ซึ่งสาเหตุสำคัญก็อาจจะเกิดจากการรวมตัว
ของประชาชนจำนวนมาก
แล้วเป็นช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วยเกิดขึ้นมากทั่วโลก

ประชาชนย่อมมีความห่วงกังวลนะครับ
บางท่านอาจจะรู้สึกกลัวการติดเชื้อเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะมีการเสนอข่าวการแพร่ระบาด
และผู้เสียชีวิตในต่างประเทศจำนวนมาก
รวมถึงมีข่าวสารมากมายนะครับ

ได้ส่งถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับ
ในข่าวสารเหล่านั้นบางส่วนก็ไม่เป็นความจริง
จนทำให้เกิดความตระหนกแตกตื่น
เริ่มมีการกักตุนหน้ากากอนามัยและสินค้าอุปโภคบริโภค
ซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับในสถานการณ์เช่นนี้
ผมขอย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับ
จนถึงวันนี้รัฐบาลและทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน
ในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยตามมาตรฐานสากลอย่างมีประสิทธิภาพ
มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่รวดเร็วและเชื่อถือได้
มีการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์สถานพยาบาล
และเวชภัณฑ์ทั่วประเทศอย่างเพียงพอ
เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อและสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ผมเองนั้นถือว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนั้นคือหัวใจสำคัญนะครับ
ในการที่จะควบคุมการระบาดและรักษาโรค
รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่
ทั้งอุปกรณ์ความปลอดภัย ตลอดจนการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
องค์การอนามัยโลกได้ประเมินว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้น

โดยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก
และอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น
เพื่อหยุดการแพร่กระจายเชื้อโดยงดกิจกรรม
ในสถานที่ที่มีการชุมนุมจำนวนมากนะครับ
ปิดสถานที่มีความเสี่ยงสูง
เช่นสถานบันเทิงสนามกีฬาและสถานศึกษา
ยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มข้น
ประเทศไทยจะชนะการต่อสู้กับไวรัสนี้

โดยการงดการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเวลานี้

รักษาสุขอนามัยส่วนตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อ

สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยง
คนไม่ป่วยใช้หน้ากากผ้า แต่ถ้าหากมีอาการป่วยก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆกรณีที่ต้องไปที่สาธารณะ
และต้องจับลูกบิดประตู ราวรถเมล์ปุ่มกดลิฟต์บันไดเลื่อนห้องน้ำเป็นต้น
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรง ก็ได้แก่ผู้สูงอายุ
ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง
ต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพนะครับให้แข็งแรงกินยาอย่างสม่ำเสมอ
เพราะหากติดเชื้อแล้วจะมีอาการหนักนะครับและมีโอกาสเสียชีวิตสูง
การหลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัดก็เช่นกันนะครับที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเพราะมีโอกาสจะแพร่เชื้อ
หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ยืนห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร
โดยเฉพาะยิ่งผู้เจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกไม่สบายก็ควรอยู่บ้านนะครับ
ต่อไปก็คือการกักตุนของนะครับอย่าเพิ่งไปกักตุนของ อย่าวิตกนะครับกังวลจนเกินไปนะครับ
ก็มีการยืนยันมาแล้วว่ามีความพร้อมในการดูแลในเรื่องเหล่านี้นะครับ ขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล
เราจะจัดการให้มั่นใจได้ว่าจะมีหน้ากากอนามัยเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเพียงพอนะครับ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาหารือหาแนวทางหาจำนวนให้เพิ่มขึ้นนะครับ
ขอความร่วมมือกับผู้ที่ยังไม่มีอาการไม่มีประวัติเสี่ยงติดเชื้อและแพร่

สำหรับผู้ที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้น
และหมอพยาบาลผู้ที่เข้าไป
ทำการป้ายจมูกป้ายคอเพื่อเก็บเชื้อไปส่งตรวจนั้น
ต้องใส่ชุดป้องกันตัวอย่างรัดกุมนะครับ

ตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์และการใส่ชุดไปด้วย
ขอความร่วมมือนะครับหยุดการกระจายข่าวที่ไม่เป็นความจริง
สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน
แล้วก็ก่อนจะมีการกระจายข่าวใด
ขอให้มีการตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อนนะครับ

เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่ง
ผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับ
ต้องเจ็บปวดแต่เราก็ต้องอดทน
เพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่าย